อีกมุมหนึ่งคุณผู้ชมคะอันนี้เป็นข้อมูลเพิ่มเติมที่เราได้มาจากการพูดคุยกับแหล่งข่าวคนสำคัญคนนี้ก็คือเป็นอดีตผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐที่เคยประจำกับกองปราบปรามค่ะ
อันนี้จะเป็นแง่มุมของผู้กำกับเบิ้มนะคะที่เราได้มาเพิ่มเติมเพราะว่า ผู้สื่อข่าวท่านนี้เนี่ยก็มีความสนิทสนมกันเพราะว่าก็ทำงานแล้วก็รู้จักกับกำนันเบิ้มแล้วก็ก่อนเกิดเหตุเรื่องสลดกับผู้กำกับเบิ้มเนี่ยนะคะก็มีการแชทไปให้กำลังใจผู้กำกับเบิ้มด้วย แล้วผู้กำกับเบิ้มก็ครับตอบผู้สื่อข่าวท่านนี้กลับมานะคะก็คือ พันตำรวจเอกวชิราเนี่ยส่งข้อความกลับมาให้
ผู้สื่อข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทีวีคือพี่เก๋เนี่ยนะคะคุณกิตติพงศ์นโรปการนะคะผู้สื่อข่าวอดีตผู้สื่อข่าวไทยรัฐประจำกองปราบปรามคือพี่เก๋เนี่ยนะคะส่งข้อความไปให้กำลังใจผู้กำกับเบิ้มเมื่อวันศุกร์ที่แปดกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็มีประโยคที่ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยส่งต่อพี่เก๋กลับมาบอกว่าหนักเลยครับพี่เห็นไหม คุณ เห็นไหมคะ เห็นไหม เออพี่เก๋เนี่ยส่งข้อความเป็นกำลังใจให้นะน้องขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีหนักเลย นี่ ไงที่เรา วงกลมสีแดง ใช่ไหมครับ
ครับพี่อันนี้ คือผู้กำกับเบิ้มตอบกลับมา คือถ้าเราย้อนดูจากไทม์ไลน์สารวัตรสิวเนี่ยเกิดเสียชีวิตวันที่หกกันยายน แล้ววันที่ส่งข้อความไปนะคะให้กำลังใจผู้กำกับเบิ้มก็คือวันที่แปดก็ช่วงนั้นก็น่าจะเป็นช่วงที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงคดีนี้อย่างหนักเลยแหละนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยอืม ครับครับ ครับ ผู้กำกับเบิ้มก็ตัดสินใจจบชีวิตวันที่
กันยายนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพอส่งข้อความมาแล้วเนี่ยผู้กำกับเบิ้มก็ออกจากกลุ่มไลน์ต่างๆพี่เอกพี่เก๋เองเนี่ยพยายามจะส่งข้อความไปถามด้วยความห่วงใยส่งกำลังใจกลับไปให้ก็ไม่คิดนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะเป็นบทสนทนาสุดท้ายที่เขาได้พูดคุยกันนะคะ
คุณกิติพงศ์นะคะหรือว่าพี่เก๋เนี่ยบอกว่ารู้จักผู้กำกับเบิ้มมา ยี่สิบ ปีแล้วเคยเตะฟุตบอลด้วยกันนะคะที่สนามในกองปราบ
ผู้กำกับเบิ้มเป็นคนนิสัยร่าเริง รักพี่รักน้องจนเติบโตขึ้นมาตามลำดับจากร้อยโทก็เป็นผู้กำกับนะคะ แล้วเติบโตจากสายนักสืบก็มีโอกาสเปลี่ยนสายงานมาอยู่กองกำกับการปฏิบัติการพิเศษหรือคอมมานโด ในตำแหน่งรองผู้กำกับการสมัยที่พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลยังเป็นรักษาราชการแทนผู้กำกับการ ซึ่งก็สังกัดคอมมานโดจนยกฐานะขึ้นเป็นกองบังคับการ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้กำกับเบิ้มกับสารวัตรสิวเนี่ยพี่เก๋บอก
จบมาจากโรงเรียนในร้อยตำรวจด้วยกัน แล้วก็อยู่ชมรมฟุตบอลเดียวกัน โตมาจากสายกองปราบจนย้ายมาอยู่ทางหลวงเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ทั้งสองคนเนี่ยเขาจะรักกันผูกพันมาก นะคะเหตุการณ์ที่สารวัตรสิวถูกในหน่องสังหารเนี่ยผู้กำกับเบิ้มจะต้องเป็นบุคคลลำดับต้นๆที่เข้าช่วยเหลือซึ่งพี่เก๋เนี่ยก็ทิ้อืม ครับ ครับ งท้าย

กองปราบเนี่ยนะคะด้วยคำพูดของผู้ใหญ่คนหนึ่งที่พูดถึงเหตุการณ์นี้บอกว่าถ้าไม่รู้จักเขาก็อย่าพิพากษาเขาค่ะ ดีใจที่ได้รู้จัก เกียรติที่ได้รู้จักกับน้อง ไม่น่าเชื่อเขาเก่งมาก
เขาเก่งมากก็ขอยืมคำผู้ผู้ใหญ่คนนึงว่า ถ้าไม่รู้จักเขาอย่าพิพากษาเขา
อย่าไปตัดสินใจแทนเขา โลกโซเชียลอะไรอย่ามโนมาก
เนี่ยค่ะผู้สื่อข่าวไทยรัฐปัจจุบันคุณออสซี่นะคะก็ไปคุยกับอดีตนักข่าวหนังสือพิมพ์ของไทยรัฐค่ะ
ก็รอติดตามความคืบหน้าคดีต่อไปนะฮะมีคืบหน้ายังไงเนี่ยเรานำเสนอให้คุณผู้ชมตลอด
ในไทยรัฐทีวีเนี่ยนะฮะทุกรายการอยู่แล้วนะฮะตลอดทุกวันนะครับ